ส่วนอีกที่หนึ่งก็หวิดจะโดนไฟเผาบ้านเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
จากอาการคุ้มคลั่งค่ะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนี้เสพกัญชาผสมกับยาบ้า
แล้วก็เกิดอาการคุ้มคลั่งจะเผาบ้านของตัวเองค่ะ

เขาจะเผาอันนี้คือเริ่มจากในห้องนอนก่อนเลย
เอาน้ำมันราดใส่ผ้าห่มแล้วจุดไฟ
จะก่อไฟเผาห้องนอนตัวเอง
บ้านเนี่ยอยู่ที่ซอยบ้านสวนเขาน้อยนะคะ

ญาติญาติมาเห็นก็พยายามจะดับกันหลายครั้งค่ะ
แต่ว่าห้ามไม่อยู่คือเหมือนกับเขาคุ้มคลั่ง

เขาก็กลัวว่าโอ้โหไม่งั้นเดี๋ยวแบบหยุดไม่ได้
แล้วจุดไฟเผาขึ้นมาแล้วก็แย่เลยนะคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพเมืองชนบุรีเข้ามาระงับเหตุ

เที่ยงคืนครึ่งนะคะที่เกิดเหตุเนี่ย

ยืนอยู่หน้าบ้านกันนะคะเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่

เข้าไปในห้องนอนก็เจอนายโยธินนะคะ
นายโยธินทองพุมนะคะอายุสามสิบปีผู้ก่อเหตุ

ก็ต้องคุมตัวออกมาจากห้องก่อน
แล้วพยายามพาไปให้สงบสติอารมณ์ให้ใจเย็นลงนะคะ
โยธินรับสารภาพบอกว่าเสพกัญชาบวกกับยาบ้า

ก็บ้านเขาเองจะเผามีอะไรหรือเปล่า
ตำรวจอยากจะจับก็จับไปไม่สนใจ

เรายอมรับงั้นเลยเหรอ เดี๋ยวโอ้ยก็ก็ผมยอม

ลูกผู้ชายเนอะ ครับผมไม่รู้ชายครับก็คือแต่ผม
รับรับจริงครับผม เราเสพยาอะไร กัญชา
ครับผมแล้วก็มีก็คือยาบ้างนิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อยมันก็โดนจับเหมือนกันนะน้อง ก็คือว่าผม

นิดหน่อยครับผมแต่คือผมยอมรับครับผม ยอมรับผิดนะครับผม แล้วแล้วที่ไปเผาห้องเผาบ้าน
ห้องผมบ้านผม เอาไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมก็คือผมไม่ยอมโดนจับ
ครับผมก็คือก็คืออันนี้คือหลักฐานก็คือผมก็
คือห้องผมอืมผมมาแค่นี้ครับก็คือห้องผมก็
คือจับก็คือจับไปครับผมผมก็แค่นั้นนะครับ
นี่ค่ะไม่กลัวความผิดไม่กลัวถูกดำเนินคดีด้วย

นี่คือผลจากกัญชาบวกยาบ้านะคะ
ญาติของนายโยธินเนี่ยคุณบังออน
เล่าบอกว่าเขาก็เสพยานะ

พอตื่นมาก็ข่มขู่คนแก่จะเอาแต่เงิน

ส่วนยายจำรัฐค่ะเล่าว่าญาติพี่น้อง

อยากจะให้ตำรวจเอาตัวไปรักษาที
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็นำตัวนายโยธิน
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะแล้วก็ส่งตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ